พรุ่งนี้ ห้า มีนาคมก็จะเป็นวันนักข่าว
หรือว่าวันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินะครับ

ก็กำลังทำงานอยู่ภายใต้สถานการณ์พิเศษ
เดี๋ยวเราจะไปดูดัชนีที่จะเป็นตัวชี้วัด
เสรีภาพของสื่อมวลชนประจำปีที่แล้ว
คือปี สองพันสิบห้า ที่ได้มีการสำรวจนะครับว่า

รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยนะครับ

จะเห็นได้นะครับว่าเสรีในอาเซียน
ซึ่งเป็นสีเขียวไม่มีเลยสักประเทศนะครับ

กึ่งเสรีนั้นจะมีอยู่ สอง ประเทศ

ส่วนนอกนั้นครับจะเป็นอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
ไม่เสรีรวมถึงประเทศไทยด้วย

แต่ก็ไม่มีประเทศไหนในอาเซียนนะครับ
ที่ถูกจัดเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่แย่ที่สุด
คือแย่กว่าไม่เสรีนะครับ

ว่าแต่ละประเทศนั้นได้คะแนนกันอย่างไรบ้าง
ยิ่งได้คะแนนมากนั้นหมายความว่าเสรีภาพจะยิ่งน้อยนะครับ
ผู้ที่ครองอันดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือฟิลิปปินส์

ส่วนไทยนั้นอยู่ที่อันดับที่เจ็ดครับ

ซึ่งถึงแม้ว่าสถานการณ์สันติภาพของไทยนั้น

แต่ว่าก็ยังด้อยกว่าทั้งพม่าแล้วก็กัมพูชานะครับ
ไปดูแนวโน้มของเสรีภาพของประเทศไทยนะครับ
ที่ทำการสำรวจโดย Freedom House
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

จะเห็นได้นะครับว่าเสรีภาพค่อนข้างจะดี
แต่หลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา

เสรีภาพนั้นค่อยต่อมลงมาเรื่อย
แล้วก็พอหลังจากสี่แปดก็ลดลงมานะครับ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
นั่นก็เป็นแนวโน้มของเสรีภาพสื่อ